มูไนท์ทัวร์ไหว้พระ

อันนี้และปิดทองที่เจดีหรือพระตรงนี้

นับตั้งแต่บัตรนี้ไปตลอดกาลและนานเทิน
ลาหูโคจรทัพราศีกรกฎ
มาตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมปีที่แล้ว

กลัวคือตาย พบกันมูไนท์วันอังคารสี่